กันดีกว่านะครับเพราะว่าฟุตซอลล่าสุดมีการเรียกเก็บตัวฝึกซ้อม
ซึ่งมีส่วนสำคัญในการคอลิไฟล์ไปฟุตซอลโลกครับ
บรรดานักเตะนะครับทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ก็ถูกเรียกตัวมาในรายการนี้ครับ
จะเริ่มในช่วงเดือนตุลาคมปูปิสครับเรียกเบื้องต้นมา ยี่สิบสี่ คน
ก็มีนักเตะจากชนบุรีครับติดมากสุดเก้าคน
การรายงานตัวขาดเพียงแค่ภูเบศคงทองตัวรับจากสุรธานีคนเดียวเท่านั้น
นอกนั้นครับสตาร์ดังถือว่ามารายงานตัวกันครบ
ไม่ว่าจะเป็นกัปตันช้างกฤษฎาวงแก้วนะครับ
รวมทั้งสุพุทธเถื่อนกลางที่ถูกเรียกกลับมา
หลังจากที่พักฟื้นอาการบาดเจ็บหายดีแล้วครับ
สามนักเตะใหม่ที่โชว์ฟอร์มดีในฟุตซอลไทยลีก
ก็ถูกเรียกตัวครั้งแรกมีวัชระไลศรีและก็ธนากูลวิเชียนกุลนะครับ
จากการท่าเรือรวมถึงวัชรินวัศกาล
การซ้อมของปูปิสไม่ได้เน้นหนักมากครับ
เรื่องแท็กติกทั้งเกมลุกเกมรับแล้วก็การทำประตู

ปูปิสก็จะเรียกนักเตะมาซ้อมหลังจากนี้นะครับ
เดือนละสามครั้งเพื่อซักซ้อมระบบการเล่น

ก่อนที่ในช่วงเดือนกันยายน

เพื่อเดินทางไปอุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นสองนัด
วันที่ ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบห้า กันยายนที่เมืองนางโฮย่า
ในการลุยศึกสำคัญช่วงปลายปีนะครับ
เตรียมความพร้อมไว้ในการเล่นไทยแลนด์ไฟ
แล้วก็ฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนที่เวียดนาม
ซึ่งทีมไทยเป็นแชมป์เก่าทั้งสองรายการครับ

ดีกรีนักเตะฟุตซอลทีมชาติไทยที่ประกาศเลิกเล่นไปแล้วนะครับ
ของกรมทางหลวงได้รับบาดเจ็บข้อศอกขวา

นัดล่าสุดคือโดนกฤษฎาวงแก้วผลักนะครับ
ในเกมที่เปิดบ้านแพ้ให้กับชนบุรีไป สองต่อเจ็ด
แค่อักเสบกระดูกไม่หักนะครับ

ก็ถือว่าไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากนะครับ

อยากให้มีมาตรฐานในการทำหน้าที่มากกว่านี้

โดนทำฟาวนะครับแล้วไม่ได้ฟาว

ให้เกมดำเนินต่อไปจนถึงขั้นเสียประตู
และสุดท้ายเนี่ยทีมก็เสียประโยชน์ครับ คราวนี้เรา